กลับมาเบรกนี้จะดูความปังไม่ไหวนะคะของสองคู่จิ้นวงการลูกทุ่งค่ะ
พี่ไผ่พงศธรนะคะแล้วก็พี่ตายอรไทยนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดค่ะประชาชนนั้นพร้อมใจกันโหวต
จนเป็นสองศิลปินในวงการที่มีผลงานโดดเด่น
ประชาชนชื่นชอบรักที่สุดเลยจ้า

ปังไม่ไหวจ้ะสองศิลปินชื่อดังจากวงการเพลงลูกทุ่งนะจ๊ะ
สามารถเข้าไปอยู่ในโผล่การจัดอันดับดารานักร้องชายหญิง
ผลงานโดดเด่นเป็นที่ชื่นชอบมากที่สุดแห่งปี

ซึ่งพี่ตายนะคะแล้วก็พี่ไผ่ค่ะ
เป็นนักร้องจากวงการเพลงลูกทุ่งที่ติดเข้ามาในโผล่ด้วย
ไผ่อยู่อันดับที่ห้าของฝ่ายชาย
ส่วนพี่ตายอยู่ในอันดับที่๓ของฝ่ายหญิง

บันเทิงไทยรัฐค่ะก็เลยถือโอกาสนะ
เปิดใจของสองศิลปินลูกทุ่งคู่จิ้นชื่อดังนิดนึงก็แล้วกัน
ที่ได้รับความนิยมนะคะก็เป็นที่รักของแฟน
ทั้งคู่ใจตรงกันเป๊ะเลยคุณผู้ชม
บอกว่ารู้สึกภูมิใจดีใจอย่างที่สุดนะคะ
ที่แฟนยังมอบความรักให้อย่างเหนียวแน่นขนาดนี้
แล้วก็ทุกคะแนนโหวตเนี่ยคือแรงผลักดันนะ
ศิลปินแล้วก็ดาราทุกคนสร้างผลงานที่ดีต่อไปค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ยังให้ความชื่นชอบ
แล้วก็ติดตามผลงานเรียกว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ
แล้วก็รู้สึกว่าปีนี้มีความรู้สึกว่าเราได้ของขวัญอีกชิ้นหนึ่งแล้ว
ขอบคุณที่ให้โอกาสขอบคุณที่ให้กำลังใจ
ขอบคุณที่ให้คะแนนโหวตนะครับขอบคุณจริงๆนะครับ

ถ้าไม่มีทุกๆคนก็ไม่มีไผ่พงศธรแน่นอนนะครับ
ขอบคุณทุกคะแนนที่มอบแล้วก็โหวตให้ไผ่นะครับ
แล้วเราหวังว่าเพลงของขวัญอีกชิ้นนึงก็ได้สร้างกำลังใจแบบนี้ต่อไปเรื่อย
มากแกยังสละเวลามาให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐแล้วก็ตลอดทั้งปีกวนแกตลอดเลยทั้งสองท่านเลยนะคะ
ขอบคุณมากจริงนะคะสมแล้วที่เป็นสุดยอดเป็นขวัญใจเนาะ